จำได้ไหมเมื่อวานตำรวจนครพนมที่เอาลูกชายเข้าไป
ปิดไฟ เอาไปปิดไฟบนโรงพักอะ เรียบร้อยครับ อ่า
ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครพนมย้ายแล้วสิบตำรวจตรีครับ
ที่พาลูกเขาไปปิดไฟบนโรงพักนะครับเอาไปดูเหตุการณ์ก่อนนะ
แล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าคืบหน้าเป็นยังไงบ้างดำเนินการยังไงบ้าง
เพชรชรัฐหรือว่านนอายุยี่สิบเอ็ดปี
อดีตนะครับเป็นลูกชายของอดีตผู้ใหญ่บ้านด้าน
บ้านดงมะเอกตะบนโพนทองอำเภอเรนูนครจังหวัดนครพนม

คือไม่พอใจถูกในนนท์ถ่ายรูปรถกระบะนะครับ
เพราะเข้าใจว่าเป็นรถคู่กรณีที่ไปชนมอเตอร์ไซค์ของเพื่อน

นี่แหละครับรอยรอยอะไรนะเล็บหรืออะไร

ตำรวจตรีนะครับก็เรียกตำรวจพาขึ้นโรงพัก
คือพาพวกมาพาน้องขึ้นโรงพัก
ทุ่มสี่สิบห้าของวันที่สิบหกตุลาคมครับ
นายนนท์ได้รับบาดเจ็บที่ใบหน้าแบบนี้นะฮะ
เลยมีแผลฟกช้ำตามร่างกาย
นายอนุชิตคนเป็นพ่อและเป็นคนถ่ายคลิป
พาลูกชายไปตรวจร่างกายและไปแจ้งความดำเนินคดี
ขอให้ย้ายตำรวจที่ก่อเหตุออกจากพื้นที่โดยเร็ว
คือไอ้คลิปแรกที่เราเปิดให้คุณผู้ชมดูเมื่อสักครู่เนี่ย

ใช่ คือพ่อเขายืนถ่ายอยู่อะ แต่ตำรวจก็

ใช่เพราะว่าลูกบอกว่าถ้าเกิดว่าพ่อไม่มาด้วย
ไม่ตามมาถ่ายคลิปด้วยสภาพผมจะเป็นยังไงยังไม่รู้เลยอะ
ล่าสุดครับพลตำรวจตรีธวัชชัยถุงเป้า
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครพนม
สั่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อได้จริงแล้วย้ายก่อนเลย

โดยขาดจากตำแหน่งเดิมที่สพนาโดนด้วยนะ
โน่นคุณคุณไปสังกัดสพบ้านกลางอำเภอเมืองนครพนมก่อน

ท่านผู้บังคับการบอกถ้าผิดจริงจะดำเนินคดีทั้งอาญาและวินัยอย่างเด็ดขาด
ส่วนสาเหตุเชื่อว่าเกิดจากความขัดแย้งส่วนตัว
เพราะว่าตำรวจในคลิปไม่ได้อยู่ระหว่างปฏิบัติหน้าที่เป็นช่วงพักหลังเวลาราชการครับ
จำได้ใช่ไหมคุณผู้ชมที่นนท์เขาไปถ่ายคลิปรถของฝั่งตำรวจไว้
เพราะว่านึกว่ารถคันนี้เป็นคู่กรณีกับรถเพื่อนเขาหรือเปล่า